ถ้าพูดถึงความฮอตของใหม่ดาวิกานาทีนี้ต้องยกให้เธอจริงนะ
ฮอตมากทั้งงานไทยงานเทศเนี่ยโอ้โหมารุมมาตุ้มเธอเป็นว่าเล่นนะคะ
แต่ว่าก่อนบินเนี่ยเธอมีอาการป่วยด้วยนะคะคุณผู้ชม
งานนี้เนี่ยสาวใหม่เขาจะอ้อนพี่เต๋อว่ายังไง
แล้วย้อนกลับไปวันเกิดลุงเต๋อที่ผ่านมาเธอมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างเดี๋ยวต้องรอฟัง
นอกจากจะอ้อนพี่เต๋อแล้วยังอ้อนแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ซึ่งเราส่งกล้องพิเศษตามติดชีวิตสาวใหม่เอามาฝากตลอดหกวันกันเลยด้วย
สบายด้วยว่างว่าไงบ้างคะ ใหม่เหรอคะ

อ๋อไม่รู้ว่าเขาเป็นห่วงไหมอะ ที่ไปเซอร์ไพรส์พี่
ต๋อเป็นไงบ้างคะ ก็ก็ดีค่ะเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เต๋อค่ะ

ทุกคนนะคะติดตามใหม่กันด้วยนะคะ
เพราะว่าทริปนี้ใหม่ได้ทำกิจกรรมหลากหลายอย่างมากเลยค่ะ
มีไปดูแฟชั่นโชว์ด้วย

ก็จะมีการเดินแบบบนแม่น้ำ
แม่น้ำแซน ชูก็มอเตอร์เลวู ใช่ค่ะ

เออนี่ก็สามารถติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี